คุณผู้ชมกรณีของเสียเต้ยนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตสามีของเจ๊อ๋อ

พอถูกลอตเตอรี่มากลายเป็นทุกขลาบ ใช่

แล้วก็เงินที่ได้คือ เก้าสิบ ล้านบาท
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือว่ารางวัลเลขท้ายทั้งสี่สิบกว่าใบ
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เสียเต้ยเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
เรื่องนี้กลายเป็นที่คาใจของเพื่อนนะครับว่าเสียเต้ยป่วยเป็นโรคอะไร
แล้วทำไมถึงเสียชีวิตหรือว่าบางคนถึงขนาดบอกว่าถูกวางยาหรือเปล่า
คือเพื่อนก็พยายามจะถามถึงสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ทีนี้ทั้งพี่ชายและพี่สาวก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะ
ว่าก่อนที่เสียเต้ยจะเสียชีวิตแล้วก็ก่อนจะเข้าโรงพยาบาล
เกิดอะไรกับเสียเต้ยนะครับคือเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ถ่ายรูปคู่กับนายสมภารสุรรณกุลหรือว่าเสียเต้ย
พร้อมกับข้อความบอกว่าเราเป็นมากกว่าคนรู้จัก
เป็นมากกว่าคำว่าพี่ชายที่คอยช่วยเหลือน้องตลอด
ทำไมคนดีต้องจากกันไปเร็วขนาดนี้
นี่แหละครับพอโพสต์ออกมาหลายคนเข้าไปถาม
อ้าวเสี่ยเต้ยเป็นอะไร เสีย ชีวิตเหรอ นะครับ เกิดอะไรขึ้น ค่ะ ค่ะ
ขอรับบริจาคเลือดเป็นการด่วนนะฮะขอรับบริจาคเลือดด่วนครับ
เพื่อนที่รักเต้ยคนไข้อาการหนักต้องการเลือดด่วนเลยนะฮะ
จากเสียเต้ยอาการหนักต้องการใช้เลือดสำหรับการผ่าตัด
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีตึกศัลยกรรมชาย
แต่ว่าก็ไม่ทันการนะครับเนื่องจากเสียเต้ยเนี่ย
ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
หลังจากเข้ารับการรักษาได้เพียงสองวันนะครับ
หลังจากเป็นกระแสข่าวออกมาว่าเสียเต้ยเสียเต้ยเสียชีวิต
มีเพื่อนเข้าไปถามเข้าไปแสดงความคิดเห็น
บางคนรู้แน่ชัดแล้วว่าเสียเต้ยเสียชีวิตจริง
ก็เข้าไปแสดงความเสียใจนะครับ
แล้วบางคนก็บอกว่าเสียเต้ยเหมือนพูดเป็นลางเลยนะครับ
ตอนที่ไลฟ์แล้วก็เสียเต้ยร้องเพลงเนี่ย
และเสียเต้ยก็เหมือนพูดเป็นลางบอกว่าเขามีอาการซึมเศร้า
จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วก็อยากจะตายแล้ว
คือตอนที่ไลฟ์เนี่ยนะคะแซวตัวเองตลอดเลย
บอกว่าตัวเองเนี่ยผอมแก้มตอบนอนไม่ค่อยจะหลับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องความตายแล้วก็กำลังจะเริ่มป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เขาก็ร้องเพลงแบบนี้แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย
คือเป็นการไลฟ์เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
ไปดูไลฟ์ของเสียเต้ยอันนี้หน่อยนะฮะ อย่าทิ้งกัน
นะเพื่อนยันนะ มิตรภาพจะไม่มีวันห่างหายไม่มีวัน
จากกัน ถ้าหากว่าหัวใจเราเป็นคน ที่
มีความบริสุทธิ์ต่อกันนะ ไม่คิดเล็กคิดน้อยต่อกัน เพราะว่าคนเราโลก

อาจจะฆ่าตัวตายก็ได้ เพราะเราเริ่มจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไง มีความสุขมากๆเพื่อน ขอบใจหลายๆเพื่อน คิดคิดฮอดหนาตัวนะ
เพื่อนเสมอ เพื่อนที่จริงใจต่อกัน เนี่ยหลายคนก็บอกว่า
ทั้งมีเครื่องดื่มแล้วก็บรรยากาศทั้งเพลงมันพาไปหมดเลย

หลายคนบอกว่าพูดเป็นลางทำไมพี่เต้ยพูดเป็นลางอย่างนี้นะฮะ
จะลาไปไหนจะจากไปไหนอย่าเลย
ขอส่งกำลังใจให้หลายคนไปแสดงความคิดเห็นตอนนั้นนะ

คือรู้แหละชีวิตของพี่เต้ยแม้จะมีเงินมีทองมา
แต่ว่าหลังจากเลิกลากับเจ๊อ๋อไปแล้ว

แล้วก็เหมือนมีอาการซึมเศร้าอยู่กับตัวเอง

และท้ายที่สุดมาพูดแบบนี้แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ย้อนอดีตสักนิดหนึ่งสำหรับเสียเต้ยกับเจ๊อ๋อ
ทั้งคู่ก็เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เจ๊อ๋อก็คือนางวันนาลีปัญญาสัยอายุ สี่สิบแปด ปี
ส่วนเสียเต้ยนายสมภารสุรรณกุลอายุน้อยกว่า

ก็ถูกรางวัลเมื่องวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพัน
แล้วก็เลขที่ถูกก็คือ๑๔
จำนวนสิบห้าใบแล้วก็เลขท้ายสองตัวอีกสี่สิบใบ
รวมเป็นเงินรางวัลที่ได้จำนวนมากถึง เก้าสิบ ล้านบาท
ก่อนที่เสียเต้ยจะแยกทางกับเจ๊อ๋อ
แล้วก็ได้เงินพร้อมทรัพย์สินมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
แต่ทีนี้ช่วงนั้นก็เป็นช่วงระหองระแหง
สื่อก็ติดตามชีวิตของเสียเต้ยกับเจ๊อ๋อมาโดยตลอดเหมือนกัน
เจ๊อ๋อก็เดินสายทำบุญนะครับแล้วก็ได้พูดถึงเสียเต้ย
ส่วนเสียเต้ยเองก็พูดกลับไปถึงเจ๊อ๋อ
บอกว่าจริงแล้วเจ๊อ๋อก็มีคนอื่น
เต้ยก็เลยต้องยอมแยกออกมาและอีกอย่างทรัพย์สินที่ได้
ว่า ห้าสิบ ล้านไม่ถึงได้เท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไป
ก็เป็นข้อถกเถียงกันระหว่างสองคน

จะแบ่งทรัพย์สินแบ่งสมบัติแบ่งอะไรกันแค่ไหน
หรือว่าใครเป็นคนซื้อลอตเตอรี่อันนั้นก็ว่ากันไป
หลังจากแยกทางไปต่างคนต่างก็มีชีวิตใหม่นะครับ
โดยชีวิตครอบครัวของเสียเต้ยก็กลายเป็นข่าวดัง
หลังจากอย่างที่บอกไปคือเตียงหัก
แต่เสียเต้ยเขาบอกว่าเขาก็เก็บเงินเอาไปซื้อทรัพย์สิน
เขาชอบซื้อพวกทองเครื่องเพชรพระอะไรต่างนานา
เขาเก็บไว้หมดเลยนะครับ

แล้วก็เห็นเสียเต้ยบอกเดินสายทำบุญไปพร้อมกับผู้ชายคนอื่นๆนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมหลังจากที่เสียเต้ยเสียชีวิต
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของเสียเต้ย
ที่บ้านคำบรตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี
บ้านเกิดแล้วก็เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ

ก็มีญาติญาติมาช่วยกันจัดเตรียมงานศพนะครับ
โดยพี่ชายของเสียเต้ยก็คือนายสนองสุรรณกุลนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ

เมื่อวันพระราชสบดีใช่ไหม
ขออภัยวันพุธวันพุธที่สิบแปดพฤศจิกายน
ซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเสียเต้ย

แต่เสียเต้ยมีอาการปวดขาและขาบวม
เพราะว่าไปออกกำลังกายมา

พี่ชายบอกแบบนี้เสียเต้ยชอบวิ่ง
แล้ววันนั้นก็คือไปวิ่งออกกำลังกาย
จนกระทั่งช่วงค่ำของวันที่สิบแปดนั่นแหละครับ
คือน้องชายบอกว่าเหนื่อยอ่อนเพลียนอนไม่ค่อยหลับ
แล้วก็ขาทั้งสองข้างเริ่มบวมมีอาการปวด

ก็ปวดขาใช่ไหมนวดขาซะหน่อย
แล้วก็เสียเต้ยบอกมันปวดแสบปวดร้อนเลยนะฮะ
ก็เอาขาไปแช่น้ำเย็น
พอขาแช่น้ำเย็นปุ๊บเสียเต้ยมีอาการหายใจไม่ออก

พี่ชายเห็นว่าน้องทำไมอาการหนักขึ้น
ก็เลยรีบโทรหาเพื่อน
ให้นำส่งโรงพยาบาลหนองแสง
แล้วก็ใช้สิทธิ์ประกันชีวิต
นำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาลเอกอุดร
จากนั้นในเวลาตีสามของวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน
เขาบอกว่าในขณะนั้นยังพูดหยอกล้อกับพี่ชาย

หอกล้อว่าอย่างนี้คุณเดี๋ยวจะตายแล้วล่ะ
พูดอย่างนี้นะฮะและอาการน้องชายก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
จากนั้นได้มีการนำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาล
อุดรธานีแล้วก็เสียชีวิตในช่วงเที่ยงคืน

ซึ่งพี่ชายบอกไม่คิดว่าคำพูดของน้องนะฮะ

นะครับ เคยบอกบอกว่าพี่สร้างจัดการมันคือ บอกก็เป็นยังไปครับ พวกเจ้าสำบายทุกคนล่ะโหสิ

ผู้ใดเป็นคนดูแลเรื่องทรัพย์สินเต้ยครับ ก็สิเป็น
แต่ก็ไม่ได้บอกรหัสเซฟอะไรต่างนานา

ตอนนี้ขอให้จัดงานศพของน้องให้เสร็จก่อนนะครับ
แล้วก็นายสนองพี่ชายเสียเต้ยเปิดเผยบอกว่า
ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผมก็รู้สึกว่ามันมีลางบอกเหตุเหมือนกัน
เพราะว่าผมเนี่ยฝันเห็นพ่อพ่อของผมแล้วก็พ่อของเสียเต้ยเนี่ย

มาเข้าฝันแล้วบอกว่าอยากกินต้มเปรตปลาไหล ทั้ง ค่ะ
ทั้งที่ไม่เคยฝันเห็นพ่อมาก่อนเลย
เพราะว่าท่านจากไปหลายปีแล้ว

มันก็เป็นลางบอกเหตุล่วงหน้าอีกหรือเปล่า
ว่าพ่อจะพาตัวน้องไป นะครับส่วนเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
คุณหมอระบุการเสียชีวิตของน้องชาย
ว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับส่วนทรัพย์สินของน้องชายเนี่ย
น้องชายเคยบอกให้ตนเป็นผู้ดูแลจัดการ
ซึ่งขณะนี้ตนก็ยังไม่ทราบว่าทรัพย์สินน้องชาย
มีอะไรบ้างและจำนวนเท่าไหร่
หลังจากชาปนกิจศพน้องชายแล้ว
ผมเองแล้วก็ญาติพี่น้องจึงจะตรวจสอบ
แล้วก็อยากให้อดีตน้องสะพ้ายคือใครคุณ
เจ๊อ๋อให้มาจุดทูปอโหสิกรรมต่อกัน
จะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันในชาติหน้า
แต่ก็สุดแล้วแต่อดีตน้องสะพ้ายนะฮะ
ส่วนเพื่อนสนิทของเสียเต้ยคนหนึ่ง
อายุ สามสิบเก้า ปี คือนางสาวหัตตีนะครับ
ก็พูดถึงชีวิตของเสียเต้ยหลังจากที่เลิกลากับเจ๊อ๋อนะ
คือเขาบอกว่าเสียเต้ยสุขภาพไม่ค่อยดีเลย

รวมทั้งห่วงลูกสาวบุญธรรมที่อยู่กับเจ๊อ๋อ
แล้วก็ถือว่ามีความผูกพันกันตลอดเลย
ไม่ว่าจะกับเจ๊อ๋อหรือว่ากับลูกบุญธรรม
แล้วก็ทำให้เสียเต้ยนอนไม่ค่อยหลับ

ชอบชอบแบบซึมเศร้าอะ
แต่เสียเต้ยเป็นคนไม่แสดงออกถึงความทุกข์
ตนและเพื่อนเหมือนเพื่อนสนิทกันเองเนี่ย

แล้วก็ไม่คิดว่าจะด่วนจากไปกระทันหัน
เพราะเสียเต้ยคือไม่มีวี่แววว่าจะล้มป่วยเสียชีวิตเลยคุณ
บางคนอาจจะบอกเสียเต้ยสู้ผอมอะไรไปหรือเปล่า

คือเขาอาจจะออกกำลังกายบ่อย
หรือว่าอาจจะแบบสังสรรค์บ่อย
แต่เรื่องติดเชื้อในกระแสเลือดนี่คืออันตรายมาก
นะครับและทีนี้ฮะทีมข่าวของเราก็ยังอยู่ที่วัดใช่ไหมที่บ้านเกิดใช่ไหม
ที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลก็เลยพยายามติดต่อไปทางเจ๊อ๋อ

ติดต่อตอนแรกนะคือเจ๊อ๋อปฏิเสธให้สัมภาษณ์ นะครับ ค่ะ
เพราะว่าคือเอาจริงตอนนั้นเจ๊อ๋อก็พูดกับทีมข่าวบอกว่า
ขออนุญาตนะยังไม่แสดงความคิดเห็นนะตอนนี้เจ๊อยู่กับแฟนใหม่อยู่
คือเจ๊ก็กลัวแฟนใหม่น้อยใจนะครับทีมข่าวก็ถามว่าอยากจะแสดงความเสียใจอะไรไหม
เจ๊อ๋อบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันอีกทีและท้ายที่สุดนะฮะเจ๊อ๋อก็นี่ครับ
ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้บอกว่าได้ให้พี่สาวนะฮะขออภัย ทั้งพี่สาวด้วย
ให้พี่สาวนะครับก็คือนางละมัยปราบมาลัยอายุหกสิบปี
พี่สาวเจ๊เนี่ยกับให้แม่ก็คือนางหัดปัญญาสายอายุแปดสิบหกปี
แม่ของเจ๊เนี่ยไปเป็นตัวแทนไปร่วมงานศพเสียเต้ยแล้ว ส่วนตัวเธอเองเนี่ยจะไปไหมไป
คือไปวันชาปนกิจศพนะครับส่วนเมื่อกี้ที่เห็นคือนางละมัยฮะพี่สาว พี่สาวของเจ๊อ๋อ พี่สาว
พี่สาวของเจ๊อ๋อก็มาร่วมงานศพแล้วก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับการจากไปของเสียเต้ย
เพราะว่ารักเหมือนเป็นน้องชายแท้นะครับแม้เสียเต้ยจะเลิกลากันไปกับน้องสาวของเธอแล้ว
ก็คือเจ๊อ๋อแล้วนะครับแต่เสียเต้ยก็ยังคอยช่วยเหลือดูแล
ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวนะฮะ เห็นแกนั่งไห้อยู่ได้ละมื้อเช้านี่แต่ว่าหังบ่ได้ถามกัน แล้วเพิ่นไปไหนตอนนี้ ก็บ่รู้คือกันเพราะว่าแม่ก็กับอ๋ออยู่คนละหลังคิดคือน้องผู้หนึง แม่มานี่แม่ก็บ่ได้นำมาว่ามานำแต่แทนของอ๋อแม่ก็มาในนามว่าคือ
เพราะว่าเคยอยู่เคยกินนำกันเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายสู่กันกินแต่ใดเท่าใดมาถึงหวยงวดใดแกก็สิเอาไปจ่ายแม่ใส่ทุกงวด จำน้องผู้หนึ่ง เลิกกันแล้วก็ให้เหมือนเดิม หลังจากเราเขาเลิกกันไปแล้ว เนี่ยพี่สาวเจ๊อ๋อบอกนะฮะบอกว่าพวกเธอเนี่ยคือทั้งแม่แล้วก็ทั้งเธอเนี่ยนะฮะ
คือรักเต้ยเหมือนน้องแล้วก็ลูกชายเลย เนื่องจากเต้ยเป็นคนนิสัยดีดูแลกันมาตลอดนะฮะ
แล้วก็ทุกวันยังทำเหมือนเดิมเลยนะแม้จะเลิกลากันไปกับน้องสาวคือเจ๊อ๋อแล้วนะฮะ
ส่วนสาเหตุการเลิกกันเนี่ย พี่ไม่ขอพูดถึงนะ นะครับเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขา ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้ที่เดินทางมานั้นก็เพื่อจุดทูปขอเคารพศพเพื่อขออโหสิกรรมต่อกันนั่นเองนะครับ
เราถามถึงว่าเอาแล้วเจ๊อ๋อว่ายังไงบ้างนะฮะพี่สาวของเจ๊อ๋อบอกแบบนี้
หลังจากที่เจ๊อ๋อเห็นไลน์แล้วก็ทราบข่าวว่าเสียเต้ยเสียชีวิต
คือก็เห็นเจ๊อ๋อคือน้องสาวร้องไห้อยู่หน้าบ้านคนเดียวเหมือนกัน
แต่จากนั้นก็ไม่รู้ว่าเจ๊อ๋อไปที่ไหนอย่างไรแล้วก็คิดอะไรบ้างนะครับ
แต่ก็เชื่อว่าทุกคนก็เสียใจแหละแหมมีคนเสียชีวิตนะนะ
สำหรับศพของเสียเต้ยจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านแห่งนี้นะครับ
อภิษฐรรมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ
เรื่องราวชีวิตของทั้งคู่ที่เราก็ติดตามกันมา ตลอดเหมือนกันนะ

แล้วก็บางคนก็บอกทุกขลาบอะเนาะ ค่ะ